เดี๋ยวดูคลิปนี้พร้อมกันหน่อยไม่รู้ว่าใจร้อนหรือว่ามองไม่เห็นกันแน่
กับเหตุการณ์นี้ค่ะรถเนี่ยพุ่งฝ่าไม้กั้นรถไฟเลยค่ะ
มีมอไซค์มาคันหนึ่ง มอไซค์ออกไปก่อนหรือเปล่า อืม ได้

โอ้โห เร็วแรงทะลุไม้กั้นเลยคุณ ใช่ค่ะ
คันอื่นเขาจอดรอแล้วไม้กั้นเกือบไปฟาดหน้ามอไซค์
มันกระเด้งไงแล้วหลังจากนั้นแป๊บนึงนะ
รถไฟก็มาค่ะแล้วคุณคิดดูสิ
ถ้าสมมุติเกิดว่าโอ้โหเป็นจังหวะที่รถไฟมาพอดี
ข่าวนี้จะเป็นข่าวเศร้าเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้รถเก๋งคันนี้ค่ะ

เลยพุ่งทะลุฝ่าไม้กั้นแบบนี้
ผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะเขาก็มีการเอามาโพสต์ไว้
บอกว่าแรงทะลุเครื่องกั้นอย่าหาทำ
รถยนต์ชนเครื่องกั้นจุดตัดถนนอโศกแล้วหลบหนี
เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ใช่ฮะ นักข่าวของเราค่ะก็ไปที่จุดตรงนี้
เป็นแอร์พอร์ตลิงค์มักกะสันคุณผู้ชม
แล้วก็ไปเห็นว่าไอ้ที่กั้นรถไฟมันหักเสียหายเลยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาซ่อมแซมส่วนที่หักแล้ว
แต่ราวกั้นตรงนี้ที่กั้นตรงนี้

มีสัญญาณไฟมีเสียงเตือนรถไฟดังขึ้นแล้ว
ราวกั้นมันก็ลงมาที่กั้นลงมา
แต่เก๋งสีดำเขาไม่ได้เบรกเลย
เกิดขึ้นประมาณช่วงเจ็ดโมงแปดโมงตอนเช้าอะค่ะ
สังเกตว่ารถจุดตรงนี้จริงมันน้อย

ว่ารถเก๋งดำคันนี้เขาขับมาค่อนข้างเร็วนะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็เลยไปพูดคุยนะคะไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทางในท่ารถไฟมักกะสันเขาคุยกับเจ้าของรถด้วยนะ

เป็นผู้หญิงสูงอายุครับเธอก็ตกใจแหละคือหลังจากนั้นเนี่ย
หลังจากที่ทางนายท่ารถไฟเขาไปคุยนะเธอก็ขับรถออกไป
เดี๋ยวไปฟังคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยละกันนะคะ
แล้วว่าเห็นไอ้นี่จะลง คือช่วงเช้ารถน้อยพี่รถน้อยไหมช่วงเช้า
เป็นวันอาทิตย์ด้วยไงวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วรถมันโล่ง รถมันโล่งนะครับรถมันโล่งแล้วทีนี้แบบว่า รถมันยัง
มันเป็นวันอาทิตย์ก็เลยโล่งๆอะไรครับว่า โอ้แต่แบบว่า
ขับคงมองไม่ทันเห็นว่ามีไม้กั้นอยู่ตรงนี้นะฮะ
เอาจริงนะจุดตรงนี้เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย
เกิดเหตุนี่คือถึงขั้นมีคนเสียชีวิตแล้วนะคะ
ดังนั้นคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาเลยเตือนเลย

ชะลอความเร็วหน่อยระมัดระวังหน่อยนะคะ

ทางการรถไฟเองก็ไปลงบันทึกประจำวัน
ประมาณหมื่นหมื่นนะคะหนึ่งหมื่นบาท
คนที่ขับรถเก่งดำมีรายงานมาด้วยนะคะ
ว่าคือนางปริศนาหรือว่านางไก่หมอลำ
แล้วก็นักแสดงชื่อดังชาวสกลนคร
อย่างนี้เรียกว่าเป็นหมอลำซิ่งใช่ไหม
ซิ่งมาจริงซิ่งมาฝ่าไม้กั้นเลย
ไม้กั้นหักเลยนะคะซึ่งทางนางไก่เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าสัญญาณไฟเนี่ยตอนแรกคือเห็นแค่สัญญาณไฟว่าเป็นไฟเขียว
ก็เลยเร่งไปไม่ได้ทันสังเกตเลยว่ามีไม้กั้นมาอยู่ตรงนี้
แต่ตัวนางไก่เองบอกว่ายินดีที่จะรับผิดชอบ
ค่าเสียหายค่าชดเชยเรื่องเกี่ยวกับไม้กั้น

แล้วรถของเธอเนี่ยเอาจริงรถเธอก็ไม่มีประกันด้วย